มาดูความคืบหน้ากันหน่อยค่ะกรณีนักท่องเที่ยวหนุ่มชาวอเมริกันนะคะ
เขาบอกว่าเขาถูกคนไทยสามคนรุมทำร้ายร่างกายเขา
ทั้งทั้งที่เขาเนี่ยเป็นพลเมืองดีไปช่วยนักท่องเที่ยวผู้หญิง

แล้วเขาก็ช่วยได้แต่ว่าถูกกลุ่มคนกลุ่มนี้ที่ไปขโมยเนี่ยทำร้ายเขา

แล้วเขาก็ไปแจ้งความตำรวจไม่รับแจ้งความเขาด้วย
แต่ว่าหลังจากเขาโพสต์เอาไว้แบบนี้นะคะ
ที่ไปทำร้ายนักท่องเที่ยวหนุ่มชาวอเมริกันคนนี้ได้สามคน
แต่ว่าทั้งสามคนนี้เขาบอกว่าก็ยอมรับสารภาพ
ว่าทำร้ายร่างกายนักท่องเที่ยวหนุ่มชาวอเมริกันคนนี้จริง
แต่ไม่ได้ขโมยของไม่ได้ไปขโมยกระเป๋านักท่องเที่ยวผู้หญิง
แต่เป็นลักษณะของการยื้อโทรศัพท์มือถือกัน
ตัวนักท่องเที่ยวผู้ชายนึกว่ากลุ่มคนไทยขโมยโทรศัพท์มือถือของนักท่องเที่ยวผู้หญิงไป
แต่พอนักท่องเที่ยวผู้หญิงดูที่โทรศัพท์มือถืออ้าวไม่ใช่ของฉัน
ก็คืนไปแต่ว่ามันมีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น
ทีนี้มุมของตำรวจสภเกาะพีพีก็บอกว่าไม่ได้ไม่รับแจ้งความนะ
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยก็ให้นักท่องเที่ยวหนุ่มชาวอเมริกันไปทำแผล
แล้วก็ไปพักก่อนเพราะว่าเมา แล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยมาแจ้งความนะ
แต่นักท่องเที่ยวหนุ่มชาวอเมริกันคนนี้ก็ไม่ยอมไปแจ้งความ

ตำรวจตมกระบี่ได้รับการประสานจากตำรวจสพเกาะพงันจังหวัดสุราธานี
ว่าเจอตัวนักท่องเที่ยวหนุ่มชาวอเมริกันคนนี้แล้วนะคะ
นายสตีเฟ่นทริมเบิลอายุยี่สิบหกปี
ก็เลยเชิญตัวมาที่สพเกาะพงัน
เพื่อให้เจ้าตัวแจ้งความกับพนักงานสอบสวนกรณีที่ถูกทำร้ายร่างกาย

เขากำลังนั่งดื่มนั่งกินกับเพื่อนผู้หญิงอยู่ริมชายหาด
เพื่อนผู้หญิงจะลงไปเล่นน้ำทะเล
วางกระเป๋าเอาไว้ที่ชายหาด
แล้วเขาก็เห็นผู้ชายคนไทยมาหยิบกระเป๋าของเพื่อนเขา
นายสตีเฟ่นก็เลยถามไปว่าหยิบไปได้ยังไงมันไม่ใช่ของคุณ
เพื่อนนักท่องเที่ยวผู้หญิงคนนี้กลับขึ้นมาจากทะเลขอกระเป๋ากับโทรศัพท์คืน
แต่ผู้ชายไทยคืนให้แต่กระเป๋า
โทรศัพท์ที่อยู่กับผู้ชายไทยนายซีเฟ่นก็เลยขอดู
แล้วก็ถามเพื่อนผู้หญิงว่าโทรศัพท์เป็นของเธอหรือเปล่า

ก็กำลังจะคืนโทรศัพท์มือถือให้กับผู้ชายไทยคนนี้
แต่ก็ทะเลาะกันซะก่อนยื้อโทรศัพท์มือถือกันเนี่ยค่ะ
ก็เลยมีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น
มีผู้ชายไทยอีกสองคนมาช่วยก็เลยกลายเป็นสามรุ่มหนึ่ง
ตำรวจสายตรวจผ่านมาพอดีก็เลยช่วยเหลือนำนายสตีเฟ่นไปรักษาที่คลินิก
แล้วก็บอกว่าให้ไปแจ้งความที่สพเกาะพีพีในวันรุ่งขึ้น
แต่นายซีเฟ่นบอกว่าต้องไปเกาะพงัน

นายซีเฟ่นบอกว่าก็ที่นำเรื่องนี้ไปโพสต์
เพราะว่าวันเกิดเหตุน้อยใจเหมือนกับว่าเจ้าหน้าที่
ไม่ยอมรอที่จะพาเขาไปที่สพเกาะพีพีเพื่อแจ้งความ
แต่กลับบอกว่าให้มาแจ้งความด้วยตัวเอง

แต่พอหลังเกิดเรื่องเขาก็ตามข่าวตลอดนะ
เห็นว่าตำรวจจับคนไทยที่ก่อเหตุได้แล้วทั้งสามคน
ก็ขอชื่นชมตำรวจไทยที่ทำงานได้อย่างรวดเร็ว
แล้วก็ยังมีตำรวจไทยติดต่อไปคุยกับเขา
ตอนนี้ก็รู้สึกทราบซึ้งในความห่วงใย
ทราบซึ้งในการทำงานของตำรวจไทยด้วย
ไปมาก็มีบางมุมที่เป็นเรื่องของความเข้าใจผิดกัน
ส่วนเรื่องของคดีนะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา

นำตัวผู้ต้องหาทั้งสามราย

ส่งให้อายการเพื่อฟ้องนะคะ
ดำเนินคดีข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายค่ะ
แล้วก็คุมตัวทั้งสามคนส่งฝากขังศาล
ก็ต้องแยกนะคะเพราะว่ามีผู้ต้องหาที่เป็นเยาวชนสองคน
คนนี้ก็ส่งไปที่ศาลจังหวัดกระบีแผนกคดีเยาวชนและครอบครัว
ส่วนอีกคนนึงไม่ได้เป็นเยาวชนแล้วชื่อว่านายชูศักดิ
ก็ส่งไปฝากขังที่ศาลจังหวัดกระบี่เรียบร้อยค่ะ